มาถึงข่าวนี้ค่ะพระรามสองโอ้โหของเขาไม่มีแผ่วเลยคุณ
โอ้โหมาอีกแล้วคราวนี้ค่ะเกิดเหตุเป็นเหมือนกับแท่นปูนอะ
มันตกลงมาทะลุทะลุผ้าใบลงมาที่รถของคนนะคะ
แท่งเหล็กเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะเห็นเหตุการณ์แบบนี้
แล้วทำไมเกิดขึ้นที่พระรามสองอีกแล้วจะสยองอีกไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะมันเป็นท่อนเหล็กกั้นปูน
ความยาวประมาณสามเมตรตกลงมาจากไซส์งานก่อสร้างนะ
เพราะว่าไอ้แท่งเหล็กนี้มันเป็นเหมือนเอาไว้เป็นแบบหล่อปูนนะคุณนะ
ใช่ค่ะหรือกั้นปูนไม่ให้มันไหลให้มันอยู่ตัวให้มันคงที่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยตรงจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไซส์งานก่อสร้างสะพานทางด่วนของกรมทางหลวงไง
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะรถยนต์เขาก็ขับผ่านไปผ่านมา
พอดีรถคันนี้เนี่ยขับมาประสบอุบัติเหตุได้รับความเสียหายเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ว่ารถที่เสียหายคุณดูกันชนข้างหน้าหลุดแบบนี้
แล้วด้านขวาเห็นไหมเป็นรอยตรงแถบอันนี้เป็นรูเลยนะคะ
ฉีกขาดเป็นรูเป็นรอยครูดคาบสนิมเหล็กเนี่ยติดกับกันชนหน้า ครับ
นี่ค่ะเจ้าของรถเนี่ยนะคะคือนางทิติการศิระลักษมีธรรม
อายุห้าสิบปีคนนี้ค่ะเธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าโอ้โหยังไม่หายตกใจเลยอะ
ขับรถออกมาจากบ้านแถวสายไหมนะจะไปหาลูกค้าอยู่ที่หัวหิน
แหมเวลาจะลงใต้ทุกคนก็รู้แหละว่าจะต้องใช้เส้นทางพระรามสอง
มันเป็นถนนสายหลักที่จะต้องลงใต้อยู่แล้ว ขับมาเลนขวาค่ะ ครับ
มาถึงตรงนี้เหลือไปเห็นแล้วล่ะเฮ้ยมีท่อนเหล็กเนี่ยโผล่ออกมาจากไซต์งานก่อสร้าง
แป๊บเดียวคุณพุ่งทะลุผ้าใบออกมาเลย โผล่มาจากตรงนี้คุณ
ป้ายที่กั้นอยู่ตรงนี้ และป้ายเขียนว่าอะไรรู้ไหมฮะ ใช่
ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนแต่ฉะไหนถึงมีไอ้แท่งเหล็กนี้โผล่ออกมาทะลุผ้าใบเหล่านี้มาได้คุณ
เห็นไอ้ตัวผ้าใบฉีกขาดไหม มันทะลุมาเนี่ยเอ้าไหนว่าปลอดภัยไว้ก่อน ใช่
สุดท้ายไม่เห็นจะปลอดภัยเลยนะฮะ ค่ะเนี่ยแหละแล้วโชคดีนะพอตอนนั้นน่ะ
รถเธออะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้รีบเปิดไฟฉุกเฉินเลยแล้วคันข้างหลังอะ
ก็หยุดทันไงคือถ้าเกิดคันข้างหลังหยุดไม่ทันพุ่งชนรถเธอกลายเป็นอุบัติเหตุ
ซ้ำซ้อนไปอีกนะคะ อยู่ดีก็พุ่งสไลด์เห็นเหล็กสไลด์ออกมาแล้ว
เห็นเหล็กสไลด์มาแต่ไม่คิดว่าจะโดนรถตัวเอง อ่า พอได้ยินอีกทีหนึ่งก็ปุ้งมาแล้วอะ อืม
อยากให้เซฟกว่านี้อะแต่เมื่อกี้พี่เห็นแล้วคนงานมันนั่งกันอยู่ข้างบนอะ
เห็นที่ลงมาเห็นพอดีใช่ป่ะเห็นคนงานนั่งอยู่ข้างบนมันไม่ safe อะไม่ safe เลยไม่
เซฟเลย ไม่เซฟเลยได้ยินสิ่งที่เธอย้ำไหมคะ
ได้ยินสิฮะ เออเนี่ยคือสิ่งที่เธอต้องการจะบอกแล้ว safety first ปลอดภัยไว้ก่อนคืออะไร
ควรจะมีความปลอดภัยเหมือนกับป้ายที่ติดไว้ไหมซึ่งเธอบอกว่าเคสก่อนหน้านี้นะ
ที่เคยเกิดขึ้นเป็นคนที่เธอรู้จักใครจะไปคิด
อันนั้นเกิดเหตุกับคนรู้จักแล้วแล้วรอบนี้เป็นตาเธอนะคะ
คุณกี่ครั้งกี่คราแล้วนะครั้งก่อนนะคุณลุงคุณป้าขับรถมา
มีเศษเหล็กเศษอะไรตกลงมาจนรถกระเด้งครั้งต่อไปก็ไอ้เนี่ยฮะ
สะพานหล่นมาทั้งอันเลยสะพานกลับรถนะฮะ
อีกครั้งหนึ่งก็รถตกหลุมแถวนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่แหละฮะ
ไอ้เหล็กเนี่ยมันโผล่ออกมา จากป้ายปลอดภัยไว้ก่อน ค่ะ
สรุปไม่ safety first นะฮะคุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ย
อยู่ในโครงการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า
ถนนพระรามสองสายธนบุรีปากท่อนะฮะตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน
เอกชัยตอนหนึ่งกรุงเทพนะครับส่วนสาเหตุนะฮะ
เกิดขึ้นเนื่องจากผู้รับจ้างได้ทำการขนย้ายแบบหล่อแผ่นฟิน
เขาเรียกแบบนี้ก็คือไอ้เหล็กแบบนี้นะฮะ
เพื่อจัดระเบียบนะครับพื้นที่หน้างานไม่ได้รัดแบบหล่อเอาไว้
จึงทำให้มันหลุดมันสไลด์คุณไปเกี่ยวกับม่านบังตา
ม่านบางตาเนี่ยคุณไอ้ป้ายเขียวที่มีกากบาทเนี่ยนะ
ที่เป็น safety first มันไปเกี่ยวกับม่านบังตา
แล้วมันก็ยื่นทะลุออกจากม่านบังตาป้าย Safety First ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ย
จนออกไปโดนรถของผู้หญิงคนนี้นี่ทางทางหลวงทางไซส์งานเนี่ย
เขารายงานมาแบบนี้คุณโอ้โหแล้วใครจะรับผิดชอบฮะ
ก็นี่ไงทีนี้เราก็ต้องไปถามทางผอใช่ไหม
ผอสำนักก่อสร้างสะพานอย่างนายอิทธิวัฒน์กฤษณวณิชเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยนะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนนั้นอย่างที่บอก
ผู้รับจ้างเขากำลังดำเนินการจัดเรียงชิ้นส่วนอยู่
เพื่อเตรียมจะขนย้ายแล้วชิ้นส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนประกอบย่อยไง
พอไหลผ่านลอดผ่านช่องว่างของแผงกั้นออกมาแล้วเนี่ยโอ้โห
มาโดนรถเก๋งผู้เสียหายทีนี้ล่าสุดเนี่ย
ทางฝั่งผู้รับจ้างนะคะให้ความช่วยเหลือละ
จะเจรจาตกลงชดใช้ค่าเสียหายผู้รับจ้างน่ะ
เขายินดีที่จะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดนะ
รวมถึงค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถก็คือสมมุติรถนี้ต้องไปซ่อม
ซ่อมเข้าศูนย์กี่วันกี่วันอาจจะต้องไปเช่ารถ
หรือว่าจะต้องนั่งแท็กซี่เขาก็ยินดีรับผิดชอบตรงนี้ให้
กรมทางหลวงขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณ
เราอ่านข่าวแบบนี้มาเราได้ยินข่าวแบบนี้มาบ่อย
แล้วหลังจากนี้กรมทางหลวงจะส่งเจ้าหน้าที่ควบคุม
มาตรวจสอบมากวดขันให้มากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่ามีข้อบกพร่องเนี่ย
จะทำยังไงรู้ไหมจะยืดระยะเวลาหยุดงานก่อสร้างต่อไปอีก ครับ ใช่
ไซส์งานก่อสร้างบนถนนพระรามสองเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยกันก่อน
หยุดกันมาตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมเนี่ยนะฮะ
แต่หยุดต้องตรวจสอบระบบภายใน
ตรวจสอบไซส์งานว่ามีความปลอดภัยแค่ไหน
แต่แหมคำถามของคนใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะผ่านเส้นพระราม
ถ้าหยุดต่อไปมันก็ต้องยืดเวลาในการทำต่อไป
แล้วเมื่อไหร่ถนนเจ็ดชั่วโคตรนี้จะเสร็จสักทีค่ะ นั่นสิฮะ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าในรอบปีอีกนะครับ